มีชาวบ้านเข้าไปติดต่องานสถานที่ราชการนะครับ
ก็อย่างที่ทราบเวลาราชการคือแปดโมงครึ่งใช่ไหมค่ะอ่า
ไปถึงสี่โมงครึ่งนี่นะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับพอเข้าไปถึงแล้วเป็นยังไง
อ่านี่

มันโล่งนะคะเวลาราชการ
เอานี่ไงเสียงเอาลองฟังหน่อย
คือตอนแรกเนี่ยคลิปแรกเลยที่เข้ามาถึงเนี่ยมันเป็นเสียงแห่งความเงียบสงัด
นี่เห็นไหม หลายคนเห็นคลิปนึกว่าไปผิดวันไปวันหยุดราชการหรือเปล่า
คิวที่หนึ่งเลยนะคุณเข็มมาสอน ค่ะ
แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีไม่มีคนเอาไม่ว่ากันยังไม่แปดโมงครึ่ง
ค่ะ แปดโมงครึ่งมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนมาเปิดทีวีและเพลงของมอทอ ค่ะ
อ่า ไม่รู้หน่วยงานไหนนะฮะเผื่อท่านอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะครับ
แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที มีมาแล้วสองคน ประชาชนนะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
อ่า สุดท้ายเนี่ยเขาบอกโอ้มันยังไงกันแต่ว่าคลิปนี้เขาก็นี่ฮะ
อ่าเอาเป็นว่าชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์กันเยอะแล้วครับ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงว่าเออ
ตอนแปดโมงครึ่งแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่สตาร์ทแล้ววางเวงขนาดนี้
เวลาราชการเนี่ยเออมันยังไงกัน
จริงเจ้าหน้าที่ควรจะมาก่อน
พอแปดโมงครึ่งเริ่มทำงานก็ควรจะต้องพร้อมให้บริการประชาชนทันที
อันนี้มาแล้วหนึ่งคนมาเปิดทีวี
หรือวันนั้นอาจจะมีการออกหน่วยไปข้างนอก

ถ้ามีอะไรก็ต้องติดป้ายแจ้งบอกประชาชนนิดนึงไหม

เอ้าก็บางทีมันก็เป็นไปได้ไงใช่ไหม

ก็มาแล้วมันไม่เจอใครแปดโมงครึ่งอุตส่าห
เรามากดบัตรคิวมารับบัตรเอาคิวแรกเลย

เราจะได้เป็นสื่อกลางไปบอกท่านผู้ชมต่อนะครับ ค่ะ